สังคมไทย คือนี่แหละค่ะเราเลยต้องรุดไปตรวจสอบ
แล้วก็จับศึกพระสงฆ์ทำพิธีซึ่งอ้างว่าเป็นร่างทรงเทพ

พิธีแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวมาไล่เลี้ยงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
นี่อะไรฮะเขาเปิดเพลงเต้นกันงานรื่นเริงหรือว่าของขึ้นอะไรกันแน่ฮะ
กางแขนเหมือนกับจะประทานพรหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ
หลังจากนั้นก็มีการปราบพรมน้ำมนต์ให้กับคนที่มาร่ายรำเนี่ย
ไม่รู้ว่าที่ร่ายรำอยู่เนี่ยคือมีอาการของขึ้นหรือเปล่า
แต่ว่าเนื้อหาของเพลงถ้าเกิดฟังดีตอนแรกอาจจะคิดว่าเป็นเพลงรื่นเริง
ฟังเนื้อหาดีเนี่ยจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องสมัยพุทธกาลนะคะ

อันนี้คลิปนึงแล้วนะแล้วก็มีอีกคลิปนึงค่ะ

ก็มีเดี๋ยวนี่อันนี้งานตอนกลางคืน
ตอนที่นางรำเดินเข้าไปไหว้พระสงฆ์
แล้วก็มอบผ้าสีขาวจากมือให้นางดำรับไป
ก็เอ๊ะมันแปลกมันไม่เหมือนที่เราคุ้นเคยกัน
นอกจากนี้นี่เห็นไหมคะมีการสูบบุหรี่ระหว่างที่ทำพิธีด้วย
ทีนี้พอเห็นคลิปแบบนี้แล้วคนแชร์กันเยอะ
ใช่ครับคนแชร์กันเยอะมากนะคุณ
คือต้นคลิปต้นเรื่องมันเกิดจากคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคุณ
คลิปเหมือนชายห่มเหลืองคนนี้ที่เหมือนเป็นพระเนี่ยนะครับ
ลักษณะคล้ายพระสงฆ์เนี่ยกลางวันเป็นพระสงฆ์กลางคืนเขาบอกว่าเป็นร่างทรงเทพ นะครับแล้วก็ทำพิธีคล้ายทรงบูชาเทพเจ้านะครับ
มีพิธีกรรมที่เหล่าลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาร่วมพิธีและของขึ้น องค์ลงร่ายรำท่าทางแปลกกันหลายคน
แล้วก็บางคลิปพระรูปนี้ทำท่าร่ายมนต์ขลัง
เอามือวนรอบศีรษะก่อนจะเอานิ้วนิ้วเนี่ยนะคุณ
จิ้มหน้าผากศรีกาซะงั้นไปแตะเนื้อต้องตัวศรีกาซะงั้นนะฮะ
ทำให้คนในโลกโซเชียลเขาก็ต้องการให้มีการมาตรวจสอบนะครับ
ใช่ค่ะก็นี่แหละมันกลายเป็นคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย
ทีนี้เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่
เทวสถานธรรมกาโมศิวะอิสวนมหาเทพตรีมูรติ
ซึ่งพอไปถึงเนี่ยนะคะ
สถานที่ตรงนี้มันอยู่ที่อำเภอบังรกรรมที่พิษณุโลกนะ ครับ
รอบสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยก็มีเหมือนกับเป็นแท่นบูชา
มีแท่นวางเสียนพวกรูปปั้นเทวรูปต่าง
อันนี้เป็นตามความเชื่อศาสนาฮินดูด้วยนะ

แล้วก็อาคารก็เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเพลิง
เพลิงสาราปูนชั้นหนึ่งเปิดโล่ง
แล้วก็มีญาติโยมมานั่งรอถามว่ารอใคร
บอกว่ารอพระครูสุชาติธรรมกาโม
ซึ่งไปศึกที่วัดตะโม่ที่บังรกรรมตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว

พอนักข่าวของเราไปตรวจสอบเมื่อเช้านี้นะ
ก็หลังจากที่ศึกแล้วเนี่ย
ทางนายสุชาติขอเรียกว่านายสุชาตินะ
เขาก็เปิดใจบอกว่าอยากขอโทษ
พระสังคาธิการทุกท่านพระสงฆ์ทุกท่านที่ทำให้เดือดร้อน

ไม่ได้ตั้งใจทำให้เสื่อมเสียบารมีหลวงปู่แขก

แล้วก็อยากขอโทษเดี๋ยวฟังแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ

อยากจะขอ ขอโทษพระ สังฆาธิการ ทุกทุกท่าน
แล้วก็คณะสงฆ์ทุกท่าน
ที่ทำให้ ในวงการสงฆ์วงการพระเหลืองเดือดร้อน
ในกรณีนี้อยากขอโทษ
อยากขอโทษทุกคนทุกท่าน
ด้วยด้วยใจจริงๆนะด้วยใจจริงๆ
ซึ่งในกรณีนี้
ก็ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายไปใหญ่
ขอขอลาศิกขา
ขอลาศิกขาเพื่อจบนะจบเรื่องทั้งหมด
นี่นะครับก็กลายเป็นลาศิกขา

จากที่ก่อนหน้านั้นใส่จีวอนนะครับ
และทีนี้ฮะนายสุชาติเขาเปิดเผยบอกว่าโอ้โห
จริงนะในชีวิตของเขาเขาจะบวชตลอดชีวิต
แต่ทีนี้ต้องมาถูกศึกถูกลาศิกขาแบบนี้แล้วนะครับ
ตอนแรกเขาบอกเขาจะขอตายบนผ้าเหลืองใช่ไหมคุณ
จะบวชตลอดชีวิตเป็นพุทธบูชาให้กับโยมแม่ของเขา
แต่ทีนี้พอมันเกิดขึ้นก็แล้วแต่แล้วแต่จิตของมนุษย์
มันแบ่งแยกกันไปเองอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ให้เหตุผลมาแบบนี้แล้วก็จำเป็นที่ต้องลาศิกขาเหมือนกัน
แล้วก็เขาบอกอ้างตัวว่าแบบนี้ครับ
ว่าที่กระทำไปที่เห็นในคลิปอะไรต่าง
เขาไม่ได้เป็นคนทรงเจ้าไม่มีองค์เทพเจ้าประทับร่างทั้งสิ้น
พระไม่ได้เข้าทรงนะจ๊ะบอกแบบนี้
ส่วนท่าทางที่ตัวเขาเองแสดงออกมานั้น
เป็นการแค่อธิษฐานจิตเท่านั้นเอง
เช่นยกมือขึ้นมาบริเวณหัวไหล่ บางคนก็บอกเหมือนเป็นท่าของเทพไงศาสนาฮินดูเขาแต่จริงๆเนี่ยนายสุชาติบอกว่าแค่ยกขึ้นมาเป็นการแสดงท่าทางให้หมายความว่าให้ท่ ค่ะ
และกรณีที่มีการโพสต์ในโลกโซเชียลกันไปแชร์กันไปว่าเนี่ย
พระเอานิ้วไปจิ้มหน้าผากศรีกา

นายสุชาติบอกว่าจริงแล้วนะมันเป็นมุมกล้อง

แล้วคนก็ถามว่าแล้วที่หน้าผากของศรีกาเป็นสีแดง
เหมือนมีการเจิมจริงใช้อะไรเจิมล่ะถ้าไม่ใช้นิ้ว
บอกใช้ลิปสติกอะไรต่างแล้วนะเหล่านี้
หมึกต่างโดยที่ไม่ได้เอาตนไปสัมผัสกับศรีกา

ใช่ค่ะจริงเรื่องนี้นะทางประหลัดอำเภอบางรกรรม
อย่างประหลัดเกรียงศักดิ์ชูดอกไม้เนี่ย
ได้ไปตรวจสอบที่สถานที่ปฏิบัติธรรมธรรมกาโม
บอกว่าได้ไปที่วัดรุ้งวิไลที่ตำบลชุมแสงสงคราม
ก็รู้ว่าท่านออกจากวัดไปหลายปีแล้ว
แล้วก็มาอยู่ที่นี่ค่ะที่สถานปฏิบัติธรรมธรรมกาโม
ทีนี้ทางประหลัดก็เลยเดินทางมาตรวจสอบ
แต่ก็รู้ว่านายสุชาติลาศิกขาไปแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามค่ะประหลัดบอกนะ
ว่าจะต้องรวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูลต่าง
ต้องมีคนมาแจ้งทุกข์ข้อหาเกี่ยวกับการหลอกลวง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยประหลัดก็เลยบอกนะคะ
บอกว่าให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศแจ้งให้ชาวบ้านในชุมชนเนี่ย
รู้ว่าทางนายสุชาติลาศิกขาเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเกิดว่าใครจะแจ้งเรื่องร้องทุกข์อันนี้ก็สามารถดำเนินการได้

เกี่ยวกับเรื่องที่สถานปฏิบัติธรรมธรรมกาโมเนี่ย
ทางประหลัดก็บอกว่า
สำหรับสถานที่ในลักษณะเทวสถานแห่งนี้

แล้วก็ไม่ได้มีการปักป้ายโฆษณาใด
ทีนี้การที่จะเอาผิดอะไรเนี่ยมันยังเอาผิดอะไรไม่ได้ เพราะว่านายสุชาติเขาอ้างว่าที่ตรงนี้เป็นที่มรดกของครอบครัวเขา เขาก็เอามาสร้างตรงนี้เออ ใช่ทีนี้พระมหาไพรวัลย์กับหมอปลาก็ออกโรงเหมือนกัน เขา เป็นเจ้าของ เทวสถานหก ไร่อะ
พระมหาภัยวันก็บอกไม่อยากให้ประชาชนไปหลงเชื่อ
พระก็ต้องเผยแพร่พระธรรมคำสอน

เขาแค่ร่างทรงไม่มีค่าอะไร